มีแรงแล้วไปหาโชคหาลาภกันดีกว่า

เขาทำการเปลี่ยนมงกุฎให้กับพี่สาวแล้วครับ

วันนี้ถึงรอบเปลี่ยนมงกุฎให้พี่สาวแล้วนะครับ

มงกุฎแต่ละชิ้นสวยมากๆเลยครับ
ดูก็รู้เลยค่ะว่าทุกคนตั้งใจส่งมาให้พี่สาว

พี่สาวใส่มงกุฎชิ้นนี้สวยมากๆเลยครับ

ปิ่นปักผมให้พี่สาวนะครับ
ทุกคนสามารถขอพรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ สาธุไปเลย ผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้ คุณ
ไปพร้อมกันได้เลยนะ เพราะว่าพี่คนนี้เขา แนะนำเอง ก็เลือกจากในตู้นะครับที่หลายๆ คนส่งมาให้ทีมข่าว นะครับ มุม

ดูก็ รู้เลย ค่ะว่าทุกคนตั้งใจ ส่งมาให้พี่สาว บอกเลยคนเยอะคนเยอะที่จอด รถไม่มี นะ

คุณสาธุผ่านทางหน้าจอของเราก็ได้นะครับ ใช่
พี่สาวฮะหลายคนรู้จัก
บางคนไม่รู้จักเล่าให้ฟังอีก สักทีหนึ่ง ยังไงพี่สาวก็รับรู้แน่นอน
เขาบอกว่า ตรงเนี้ย ตั้งใจส่งมาให้
มันเหมือนกับว่า มี ที่เป็น ไม้น่ะตามมา ดูกันครับว่าพี่ สอยแส
แล้วเป็นแบบไม้ลักษณะแบบแปลก

หรือเรียกว่าเป็นตัว ท่อน ไม้ที่มัน โผล่ออกมา จากต้นต้นนี้พี่สาวใส่มงกุฎชิ้นนี้สวยมากๆเลยครับ แล้วก็ที
ลักษณะคล้ายกับคนนั่นแหละ
เขาเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่ไง
แล้วเลยแบบว่ามันดังในโซเชียลมาก

เพราะเขากราบไหว้สาธุกันโซเชียลนี่แหละ ค่ะ

แล้วล่าสุดก็เปลี่ยนเครื่องประดับเยอะแยะมากมาย

ที่เป็นแฟนคลับของสิ่งศักดิ์สิทธิ

เรียบด่วนรามอินทา

จริงดารานักแสดงก็ไปกันเยอะ

แล้วก็ พี่พี่เอด้วยหรือเปล่า คน สาว

ไม่แน่ใจว่าพี่เอได้ไปหรือเปล่า แล้วก็จะมีเพชรด้วยครับ ขอออนไลน์ เขาบอกขอในโซเชียลได้ที่ไหนยังไงก็ตั้งจิตอธิษฐานกันไปละกัน ไปเจอพี่สาว

เข้าฝัน แล้วก็บอกบอก ว้าย

พี่สาว อยาก

พี่สาวมาเข้าฝัน ทำเล่น